เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะใกล้วันหวยออกแบบนี้ พรุ่งนี้แล้ว
ใช่แล้วหลายคนส่องหาเลขเด็ดกันเหลือเกิน
วันนี้เรามีกันเหมือนเดิมไม่หาตรงนี้ไม่เจอ
แต่ว่าวันนี้เรามีรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยนะคะ
คือเวลาที่จะมีวันหวยออกแบบนี้ก็มักจะเจอกับเหตุการณ์แปลก
อย่างที่บ้านของพี่พรศักดิ์สองแสงนักร้องหมอหมอลำลูกทุ่งชื่อดังเนี่ย
เขาขุดเจอกระดูกมนุษย์กระดูกสัตว์เศษหม้อเศษหายและอาวุธโบราณ
ในพื้นที่ไร่อ้อยของเขาเองนะคะ
จนทางการเนี่ยบอกว่าเฮ้ยหยุดก่อนระงับการหยุดเอาไว้ก่อนนะคะ

ใช่ค่ะวันนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ติดต่อไปยังคุณพรศักดิ์
เจ้าตัวก็เล่าว่าตอนนี้หยุดขุดตามคำสั่งของหน่วยงานรัฐแล้วนะคะ
บอกว่าหลังจากขุดเจอตนเองและครอบครัวก็ได้นำกระดูกมนุษย์
ทำพิธีทางศาสนาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ที่วัด
ส่วนเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นมีเพียงการฝันเห็นนางรำ

ซึ่งเจ้าตัวก็เชื่อว่าวิญญาณเนี่ยอาจจะมาขอบคุณ
ตนเองทำบุญไปให้นะคะ
ส่วนเลขเด็ดส่วนตัวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เชื่อเรื่องการเสี่ยงโชคอะไร
แต่ก็มีชาวบ้านที่เขาพากันซื้อเลขที่บ้านของพี่พรศักดิ์
บ้านเลขที่ก็คือสองสามหกนะคะ
รวมไปถึงอายุของพี่พรศักดิ์นะคะที่ก็เท่ากันกับฤษีป้อม
ที่มาทำพิธีให้ก็คืออายุห้าสิบแปดปีเท่ากันก็เท่านั้นเอง
บ้านเลขที่บ่ สอง สามหกไอไอคิดว่าสิแท่งบ่ค่ะจักหน่อย เออสองสามหกโอ้ยชักเลย ผมไม่เคยเชียร์ของ

พยายามจะได้ยินให้ชัดมากเลย หลายคนก็
เนี่ยน่าจะเป็นเลขที่หลายคนเอาไปซื้อคือบ้านเลขที่ของพี่พรศักดิ์แล้วก็
อายุของพี่พรศักดิ์นะคะ

ไปถามมาว่าชาวบ้านเขามาถามพี่พรศักดิ์แบบนี้จริง
เราไม่ได้มาใบ้บ้งอะไรใดทั้งสิ้น
แล้วก็เนี่ยที่ขุดเจอเนี่ยเยอะมากนะคุณผู้ชม

ของโบราณที่ขุดเจอนะแต่ว่าตอนนี้หยุดการขุดเอาไว้ก่อนแล้ว
ตอนนี้ก็ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย

สำหรับเรื่องของการขุดเจอโครงกระดูกอะไรต่างแบบนี้นะคะ